ต่อเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมแม่นกน้อยอุไรพร ค่ะ
คือล่าสุดน้องทอปัดทอใจนักข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยไปเจอค่ะ
เล่าให้ฟังว่าบ้านแม่เนี่ยที่อุดรยังขายไม่ได้เลย

เชื่อว่าเขายังไม่เจอเจ้าของที่แท้จริง

บอกว่าบ้านแม่นะที่อุดรธานีเจ็ดสิบล้าน
มันประกาศขายไม่ได้สักทีถ้าย้อนกลับไปตอนแรกที่โควิดเนี่ยนะ

ซึ่งเราก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้วค่ะ
แม่นกน้อยเองก็บอกนะโอ้โหแม่เชื่อนะคะว่า

คือบ้านเนี่ยเขารอเจ้าของที่แท้จริงอยู่

เพราะอยากนำเงินมาเยียวยาแล้วก็รักษาวง
ส่วนอาการป่วยของพ่อหลอดนะคะสามีค่ะ
แม่นกน้อยบอกว่ายังไงก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่าพ่อหลอดยังเดินไม่ได้ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยไม่อยากให้พ่อเครียดจนเกินไป
เอาไปฟังหน่อยว่าตกลงบ้านมันมีอาถรรพ์จริงหรือเปล่า

ก็มีคนมาดูนะคะ มาดูต่อรอง

ประสงค์ของแม่กับพ่อหลอดคือ
ก็ใช้หนี้อยากประคับประคองส่วนที่เหลือ
ส่วนต่างเอามาเพื่อสร้างหมอลำเสียงอีสานให้ยังคงอยู่
น่าจะความเครียดค่ะ
ให้ดูแลสุขภาพจิตแล้วก็ไม่ให้เครียด
ตอนนี้คุณพ่อก็ทรงตัวค่ะ

รักษา แต่คุณแม่ก็สุขภาพโอเคใช่ไหมคะ ค่ะค่ะอาจมีบ้างก็คิดเรื่องคือเวียนหัวเนาะหน้ามืดน่าจะเราก็อายุหลายขึ้น ให้แม่เด้อค่ะขอให้บ้าน ขายไว้ได้ไวๆเด้อ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่อืม ใช่ นะคะแต่ เข้าใจนะเจ็ดสิบ ล้านคงต้องใช้เวลานิดนึงกันละกันแต่ว่าเจ็ดสิบล้านกับพื้นที่อะ

เยอะอยู่นะและที่สำคัญบ้านเลขที่เขาบ้านอะไรนะ
ตองห้า ห้า เขาเรียกกันว่าบ้านตองห้า

พอแล้วเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงก็แล้วกัน